ดูเหตุการณ์นี้หน่อยเกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีเมื่อคืนที่ผ่านมา ค่ะ
ทะเลาะกันในร้านอาหารนะฮะเป็นร้านข้าวต้มกลางดึกเลยล่ะ
แล้วสองฝั่งที่ว่าไล่ทะเลาะกันเนี่ยมีเสียงปืนดังขึ้นนะฮะ
สุดท้ายเจ็บไปสามคนนะครับ ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ ค่ะ
นี่กลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับกล้องวงจรปิดตรงนี้เนี่ย
อาจจะเห็นไกลหน่อยแต่เสียงปืนนี่ดังชัดเลยนะฮะหลายนัดด้วยนะครับ
แถวนี้เป็นย่านสถานบันเทิงนะครับอยู่ติดติดกับร้านข้าวต้มนะ
เป็นร้านข้าวต้มชื่อดังกลางเมืองปลาจีนบุรี
ดูวงจรปิดอีกมุมหนึ่งตรงข้ามกับมุมแรกตรงข้ามกับมุมนี้นะฮะ
จะเห็นว่าหลังจากมีเสียงปืนเนี่ยมีเสียงคนในร้านขายข้าวต้มนี่ตะโกนห้ามกัน นะ
จะมีผู้ชายเสื้อสีขาวเนี่ยพุ่งมาหาผู้ชายเสื้อสีดำ
เพื่อมาถามหาคนก่อเหตุ มีคนเจ็บนะที่ถูกยิงถูกทำร้ายไปด้วย
นี่จังหวัดตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
อันนี้ด้านนอกร้านนะ ดูด้านในร้าน นี่ฮะ
ลูกค้าก็นั่งกินข้าวต้มกันอยู่เนี่ยข้างนอกก็วิ่งไล่กันมีเสียงปืนด้วย
ทำยังไงอะทีนี้ก็วิ่งหลบกระสุนกันสิฮะ โอ้โห นี่นี่ลุกกันก่อนแล้ว
จะอยู่กันยังไงนี่ฮะปึ้งปังปังแล้วมีนี่เสื้อขาววิ่งมา
เหมือนกับมาตามหาคนก่อเหตุที่เป็นมือยิง มีคนเจ็บนี่ถูกยิงนอนอยู่แถวนั้นก็มี
โอ้โหท่านผู้ชมครับ หลังจากได้รับแจ้งเหตุนะฮะ
ทั้งตำรวจกับกู้ภัยก็มาตรวจสอบนะครับ พบว่าเหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บอยู่สามคน
มีในขวัญใจเย็นอายุสามสิบห้า คนนี้ไม่ได้ถูกยิงแต่ถูกมีดฟันเข้าที่หน้าอกนะฮะ
นายพานุวัฒน์สุภฤษอายุยี่สิบสี่ถูกยิงหนึ่งนัดกระสุนเข้าโคนขาขวา
แล้วก็นายอนุชาปัญญาอายุยี่สิบเก้าอนุชานี่เป็นคู่กรณีกับอีกฝั่งหนึ่งคือขวัญขวัญใจเย็นกับนายพนุวัฒน์เนี่ย
อันนี้เขาฝั่งเดียวกันอนุชานี่บาดเจ็บเหมือนกันนะครับถูกยิงกระสุนเข้าหน้าท้อง
ใต้ราวนมซ้ายหนึ่งนัด ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
แล้วก็ตามสูตรอันนี้กล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะฮะตอนชุลมุนวุ่นวายกัน
นี่คนเจ็บอยู่กลางถนน ปรากฏว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยมีคนเจ็บกันหมดใช่ไหม ค่ะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ยกพวกตามกันไปจะไปเอาเรื่องกันในห้องฉุกเฉินอีก อืม
อีกแล้วนะคะ อืม ในโรงพยาบาลก็ไม่เว้น เจ้าหน้าที่เนี่ยมาระงับเหตุเอาไว้ได้ทันนะครับ
สพเมืองปราจีนบุรีเนี่ยตรวจสอบกล้องวงจรปิด ก็เลยทราบว่าเรื่องราวเนี่ยคือก่อนจะเกิดเหตุในขวัญเนี่ยนะ
ในขวัญที่ถูกมีดฟันเข้าหน้าอกเนี่ยเขาไปนั่งกินข้าวกับนายชัยชนะที่เป็นลูกชายอายุสิบแปดปี
มีนายพานุวัฒน์ที่ถูกยิงกระสุนเข้าโคนขาขวาเนี่ยไปด้วย พานุวัฒน์นี่เป็นเพื่อนรุ่นพี่ของชัยชนะ
ขณะที่อนุชาอนุชาคนที่ถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าหน้าท้องใต้ราวนมซ้ายเนี่ย เขาก็เป็นคู่กรณีที่นั่งอยู่ร้านตรงข้ามกับพวกของในขวัญ กับชัยชนะนะฮะ
ช่วงสายวันนี้ฮะนายชัยชนะวัยสิบแปดปีมามอบตัวกับตำรวจแล้วพร้อมกับเอาปืนไทยประดิษฐ์ขนาดเก้ามมที่ใช้ยิงเมื่อคืนนี้มาด้วย
นี่ครับ หลังจากเมื่อคืนนี้หนีไป ชัยชนะนี่บอกว่าเมื่อคืนนี้ ผมนี่ไปเที่ยวกับพ่อแล้วก็ พี่ชายที่เป็นเพื่อนรุ่นพี่
พ่อคือในขวัญนะพี่ชายคือนายพานุวัฒน์นะ พอเห็นพ่อถูกต่อยผมก็เข้าไปช่วยพ่อ จากนั้น
นายกิติศักดิ์มานะจิตที่เป็นพี่ชายของนายอนุชาคู่กรณีของพ่อแล้วก็เป็นผู้ก่อเหตุอีกคนนึงก็มามอบตัว
พร้อมกับเอาปืนเก้ามมมาด้วยนะฮะ ยืนยันว่าไม่รู้สาเหตุการทะเลาะกัน
แต่ตอนที่เขาออกมาเนี่ยเขาเห็นอนุชาเนี่ยถูกทำร้ายเขาก็ต้องรีบเข้าไปช่วยเพราะเขาเป็นพี่ชาย
นี่ฮะมีปืนทั้งสองฝั่ง ตำรวจก็ให้ประกันตัวทั้งสองคนนะครับเพราะว่าถือว่ามามอบตัว
ร้านข้าวต้มชื่อดังที่เมืองปลาจีนบุรี
ชาวบ้านบอกว่าเมื่อคืนนี้เห็นวัยรุ่นสักสิบคน
นั่งอยู่ในร้านเหล้าหลังร้านข้าวต้ม
ส่วนอีกโต๊ะนึงอยู่หน้าร้าน
หลังร้านโต๊ะหนึ่งหน้าร้านโต๊ะหนึ่ง
จากนั้นสองฝั่งเขาตะโกนด่าทอกันแล้วก็มีเรื่องกัน
เราก็ไปที่บ้านของนายกิติศักดิ์นะฮะ
ที่เป็นหนึ่งในคู่กรณีนะครับ ไม่เจอนะฮะ

กิติศักดิ์ยืนยันว่าฝั่งตรงข้าม
มาทำร้ายน้องชายเขาก่อนก็คืออนุชา
เขาก็ไปช่วยด้วยการใช้ปืนยิงสวนใส่ไป
ซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่าถูกใครบ้าง
ผมไม่ยิงตอบถ้าผมไม่ยิงสวนไปอะ เขาก็ผมก็โดนยิงตาย อ๋อ

พี่ก็เลยแบบเอาปืนมาเพื่อจะป้องกันตัวด้วยประมาณนี้เนอะ
ใช่ครับผมก็ป้องกันตัวผม
ยิงเพราะตอนที่ผมกับน้องวิ่งไปอะจะวิ่งไปช่วยน้องอีกคนนึงอะ
เขายิงสวนมาเขายิงตึ้มมาเข้าน้องผมตรงท้อง
ผมก็ยิงแบบว่าจะให้เขาวิ่งจะให้เขาหนีอะ
ครับ พอผมยิงไปปุ๊บยิงตึ้มไปปุ๊บเขาก็เขาก็วิ่งหนี
นี่กิติศักดิ์เขาบอกเขายิงช่วยน้อง
เพราะน้องเขาคืออนุชาเนี่ยโดนยิงก่อน
ส่วนอีกคนนึงก็คือชัยชนะอายุสิบแปดเขาบอกเขายิงช่วย
พ่อ พ่อพ่อของเขาเนี่ยชื่อชื่อขวัญเนี่ย
มีเรื่องมีราวกับอนุชาเขาเลยต้องยิงเพื่อช่วยพ่อ
นี่ฮะก็เลยทำให้มีคนเจ็บทั้งสองฝั่งนะครับ
วันนี้เราไปคุยกับทางฝั่งของชัยชนะเนี่ยนะ
เจอกับย่าของเขานะฮะย่าอายุหกสิบสองนะครับ
บอกว่าหลานชายเนี่ยเมื่อคืนกลับมาหาในตอนตีหนึ่งนะ
หลานบอกไม่ได้ยิงส่วนเรื่องปืนเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าหลานเอามาจากไหน
ย่าบอกว่าตอนที่หลานชายอายุสิบสามนี่หลานชายเคยถูกดำเนินคดีมาแล้วนะ
เกี่ยวกับเรื่องการใช้ปืนแต่ก็ยืนยันว่าหลานชายไม่เคยหาเรื่องใครก่อนนะ
เพราะเวลาที่ญาติหรือคนรู้จักมีปัญหาเนี่ย
หลานชายเนี่ยเขามักจะเป็นคนไปช่วยเคลียร์ให้เป็นประจำ ไม่หาเรื่องใครก่อนเขาเป็นคนแบบนี้เดี๋ยวจะหาว่ามาสัมภาษณ์ไหน
คุณถามเนี่ยหมู่หมู่เก้าทั้งหมู่ได้เลยว่าเขาเป็นคนแบบไหน ไม่ต้องไม่ต้องมาถามยากเขาเป็นคนนิสัยแบบนี้เขาไม่เกเรฉันพูดตรงๆเลยนะ คุณจะออกข่าวออกข่าวไม่รู้ฉันบอกหลานชายฉันยิงแค่สองนัด น่าจะเอาไปเป็นสิบยี่สิบนัดเพราะมันทำพ่อมึงลุมพ่อมึง
ถ้าดูในโทรศัพท์แล้วพวกคุณจะรู้ลูกชายฉันน่ะล้มไปแล้ว
อีกสี่ห้าคนดึงคอเสื้อขึ้นมาใส่อีกแล้วก็แทงจ้วงแทง
จ้วงฉันเป็นแม่ใครทำลูกฉันฉันฉันก็
ไม่ยอม นี่ย่าบอกว่าไม่ต้องมาหาว่าย่าเนี่ยบอกหลานฉันลูกฉันเป็นคนดีนะ
แต่ย่ายืนยันว่าหลานชายเนี่ยไม่เคยหาเรื่องใครก่อนจริงจริงค่ะ
มีแต่จะไปช่วยเคลียร์ เวลาคนรู้จักหรือว่าญาติญาติมีปัญหา อืม
เราก็ติดต่อไปหาในขวัญนะครับพ่อของชัยชนะนะฮะ
ซึ่งบาดเจ็บอยู่นะครับซึ่งเขาบอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยตัวเขาเนี่ยออกมาสูบบุหรี่ที่หน้าร้านที่นั่งดื่มกินอยู่
เขาเห็นคนทะเลาะกันเขาก็เข้าไปถาม อยู่ดีถูกรุมต่อยซะอย่างนั้น ค่ะ
ก็เพื่อปกป้องเขานะซึ่งตอนนี้สภาพจิตใจของตัวเขากับลูกชายเนี่ยย่ำแย่มาก
คุณพ่อตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างคะ ผมก็เยอะอยู่ครับ จนแทงหน้าอกก็แขนแล้วก็ ตามใบหน้า ตามตัวครับแล้วก็เบาหวานขึ้น เบาหวาน
เอาเป็นว่าณขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับมือยิงทั้งสองฝั่งก็มามอบตัวกันทั้งคู่
ตำรวจก็แจ้งข้อหาทั้งสองฝั่งนะครับคือพยายามฆ่า
แล้วก็เรื่องการมีอาวุธปืนการพาอาวุธปืนการยิงปืนนี่ฮะ
นี่ก็แสดงว่าทั้งสองฝั่งเนี่ย
เอาปืนไปกินข้าวไปกินข้าวต้มไปเที่ยวไปดื่มไปกินเนี่ยพกปืนไปกันหมด

ถ้าพกขนาดนี้พกเจลแอลกอฮอลอย่างเดียวดีกว่านะคะกับหน้ากากอนามัยเนาะ

แค่นั้นพอค่ะไม่รู้จะพกปืนไปทำไมหนักก็หนัก